เช่นเดียวกันกับทหารไทยหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนายครับ
เขาเสร็จสิ้นภารกิจในการฝึกผสมกับสหรัฐแล้วก็เดินทางกลับมาถึงประเทศไทยแล้ว
แต่เบื้องต้นพบว่าทหารสิบเอ็ดนายมีไข้คุณผู้ชม
เนี่ยฮะเอาเข้ามาก็ต้องก็ต้องคัดกรองกันแหละ
ต้องพาไปกักตัวอยู่ที่ชนบุรีแล้วนะครับตอนนี้
กองร้อยทหารราบหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนายสังกัดกองทัพภาคที่สองเดินทางกลับมาจากการฝึกผสมร่วมกัน
ในค่ายทหารสกอร์ฟิลมลรัฐฮาวายของสหรัฐอเมริกาครับ
เดินทางมาถึงท่ากาศยานสุวรรณภูมิเป็นที่เรียบร้อยเมื่อวานนะครับ
ซึ่งหลังจากผ่านการคัดกรองโรคพบว่าทหารจากหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนายมีไข้สิบเอ็ดนาย
นะต้อง นำส่งโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้าก่อนเพื่อไปตรวจหาเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างละเอียดครับ
ส่วนที่ผ่านการคัดกรองแล้วทางกรมแพทย์ทหารบกก็พาขึ้นรถบัส
เพื่อไปเป็นพื้นที่กักกันโรคต่อไปถึงแม้ว่าจะไม่เป็นไข้ก็ตาม
แต่ก็มาจากต่างประเทศก็ต้องไปกักตัวสิบสี่วันนะครับ
ตอนสี่ทุ่มเมื่อคืนนะฮะซึ่งยอดผู้กักตัวก็อยู่ที่
ก็มีกำลังทหารจากมณฑนทหารบกที่สิบสี่และกรมทหารราบที่ยี่สิบเอ็ดรักษาพระองค์
ร่วมดูแลความปลอดภัยให้กับทหารแล้วก็บุคคลอื่นที่ไปเข้าพักด้วย
ขณะที่คณะแพทย์และก็เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลค่ายนวมินทราชินี
ในสองครั้งคือวันที่ยี่สิบห้ากรกฎาคมและสามสิงหาคม
ระหว่างการกักตัวจะไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากห้องพักเลยนะครับ
ต้องอยู่แต่ในห้องนะฮะแล้วจะมีกล้องวงจรปิดติดตาม
แล้วก็เฝ้าดูสังเกตการณ์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะ
เพื่อความสบายใจของทุกคนทั้งที่ชนบุรีแล้วก็ในพื้นที่อื่น